คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็แปลกนะคะไม่น่าเชื่อว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น
คือคลิปนี้ผู้เสียหายเอามาร้องสื่อ ว่าช่วยหน่อย ครับ
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาบอกว่าไปรู้จักกับผู้หญิงคนนึง
แต่ผู้หญิงคนนี้แปลกมากเลยชวนมีเพศสัมพันธ์แบบสวิงกิ้ง
แต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกไม่อยากจะยุ่งเลยเขามีภรรยาอยู่แล้ว
ผู้หญิงชวนผู้ชายอย่างเงี้หรอ ผู้หญิงชวนผู้ชาย
ผู้ชายคนนี้ถึงขั้นหนีจากกรุงเทพหนีไปต่างจังหวัด
ผู้หญิงคนนี้ตามมาพอผู้ชายคนนี้ปฏิเสธไล่ฟันเลยนะลองดูเหตุการณ์ค่ะ
มีคนอย่าเล่น โอ้ย เฮ้ย อันตรายนะ อย่าคิดว่ากูไม่ทำเว้ย พวกมึงอาจจะมีความสุขสนุกกันนะปัจจุบันเนี่ย
ทำร้ายร่างกายค่ะอย่างเงี้ยคือเต็มเต็มค่ะ มันไม่ใช่ว่ะไม่ควรฆ่าไม่ควรคู่เลย

มึงตั้งใจที่จะทำมันมันจะโดนกู เออ กูถึงบอกให้
ไปทำร้ายร่างกายนะ
คือผู้เสียหายบอกว่าย้ายที่อยู่ไปเรื่อยเลยเพราะว่าถูกก่อกวน
ตามมาผู้หญิงเป็นคนชวนมีเพศสัมพันธ์แล้วพอเขาปฏิเสธก็เอามีดฟัน
ตกลงเรื่องราวนี้มันยังไงทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับสามีภรรยาที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
ก็คือเนี่ยคู่นี้แหละที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะครับ
ตัวฝ่ายชายอายุสี่สิบบอกว่าผู้หญิงในคลิปคนนี้เคยรู้จักจริงตอนนั้นก็คุยกันธรรมดา
ฝ่ายหญิงพยายามจะชวนมีเพศสัมพันธ์แต่ฝ่ายชายปฏิเสธหลายครั้งมาก
ก็เนี่ยค่ะเคยแบบขอความช่วยเหลือหลายที่มากนะ
เพราะว่าถูกผู้หญิงคนนี้ก่อกวนถูกผู้หญิงคนนี้ตามรังความผู้หญิงคนนี้ไม่หยุดนะคะ
ฝ่ายชายบอกว่าพยายามจะคุยดีบอกเป็นเพื่อนกันนะคุยกันได้มีอะไรปรับทุกข์กันได้นะ
แต่เรื่องของการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งปฏิเสธนะขอไม่เอานะไม่ยุ่งนะ
ฝ่ายหญิงไม่หยุดค่ะ ฝ่ายชายบอกว่าสงสัยฝ่ายหญิงคนนี้ต้องการทำร้ายภรรยาเขาหรือเปล่า
เหรอ ภรรยาเขาอายุสามสิบแปดค่ะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนที่อยู่กันหลายที่มากเลยอะ
ผู้หญิงคนนี้ท่าทางแปลกไม่รู้ว่าผิดปกติทางจิตอะไรไหม อยากให้พาไปรักษาน่าจะดีกว่า
ผมเคยปฏิเสธเขาว่า บอกตรงเลยว่าผมไม่มีอารมณ์กับเขาเลย
แล้วผมก็หนีออกมาจากห้องเขาผมเคยตกอยู่ในสภาพที่แบบ
อะไรอย่างนี้ครับ ที่จะได้กัน
หลังจากนั้นมาก็ ทุกครั้งที่เจอเหมือนเขาโกรธแค้น ด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจแต่ก็น่าจะใช่ครับ
บางทีเรื่องไม่เหมาะสมที่เขามาพูด
เขาก็มาพูดให้ผมให้ผมฟังกันอะไรอย่างนี้
เหมือนเขามีปัญหาแล้วแล้วต้องการคำปรึกษาต้องการความช่วยเหลืออย่าง
อย่างนี้ตลอดเลยผมผมถึงยอมเจอเขาเพราะว่าเขามีปัญหามา
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะมักจะสร้างปัญหาให้ผมเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาครับ
มุ่งหมายของเขาหรือเป้าหมายของเขาที่มาทำแบบนี้เนี่ยเขาเขาบอกไหมหรือเขา
คือเหมือนกับมาตอกย้ำว่าหนูแบบว่าแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากจะได้แฟนหนูอะไรอย่างเงี้ย
ยังย้ำอยู่ว่าจะอยากได้อย่างเงี้ย
เขาเองหนูเองก็อยู่ด้วยค่ะหนูเองก็รับไม่ได้
เขาพยายามทำหลายทีแล้วค่ะ อืมซึ่งหนูหนูหนูไม่รู้จะทำยังไงจริงจริง
เพราะว่าการที่หนูไปพูดเนี่ยโดยที่ไม่มีไม่มีหลักฐานว่าเขาทำขนาดนี้
แล้วเขาอยากจะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครเชื่อหนูค่ะ
เพราะว่าการสวิงกิ้งมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะ พูดแล้วเขาน่าเชื่อ
แต่นี่ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งสามีภรรยาที่เขาบอกว่าเป็นผู้เสียหายนะคะ
ถ้าผู้หญิงอีกคนนึงที่อยู่ในคลิปอยากจะให้ข้อมูลกับเราเราก็ยินดีนะ
เผื่อจะมีข้อมูลอีกมุมนึงเผื่อจะบอกว่าเออมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนี้

เพราะว่าหลายคนที่เขาดูคลิปเนี่ยนะคุณเดี๋ยวมาสอนบอกว่า
เท่าที่ฟังจากข้อความที่เขาพูดคุยหรือว่าเถียงอะไรกันในคลิปเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีคำพูดไหนที่พูดเรื่อง การมีเพศสัมพันธ์กัน การไป

หรือบางคนก็คอมเมนต์บอกว่าเอ้าถ้าเขาตามมาคุกคามคุณขนาดนี้คุณจะหนีอะไรไปนู่นไป
ก็แจ้งความดำเนินคดีหรืออะไรก็ได้

ก็เผื่ออีกฝั่งหนึ่งจะชี้แจงอะไรก็บอกมาก็แล้วกันนะฮะ